สวัสดีครับผม ค่ะ ข่าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ อะ
คุณมดดำทำไมไม่มาครับเมื่อวานนี้ ฮะ ฉันต้องไปทำมาหากินฉันต้องรบกวนน้องมาสลับคิวกับน้องอีกแล้วเนี่ย พี่ไปไหนนะเมื่อวาน อ๋อ
หนุ่มเรื่องส่วนตัวบางทีก็ไม่ต้องสารแหน่บอกเขาหมดไหม ก็อยากเขาเรียกว่าสาระ

จากกรณีคุณมานพอำเท้านะฮะอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นนุ่มชาวจังหวัดขอนแก่นถูกพบว่าเป็นศพนะครับ
เสียชีวิตอยู่ภายในห้องเช่าไม่มีเลขที่
อยู่ที่บ้านนนทันครับโดยถูกมีดปลายแหลมนะฮะแทงเข้าที่
ใต้ราวนมด้านซ้ายสองแผลแล้วก็มีสำลีเนี่ยนะฮะอุดหูอุดจมูกแล้วก็อุดปาก
แล้วก็อุดบาดแผลนะฮะคล้ายกับตั้งใจที่จะทำแผลให้
ทั้งนี้นะครับผู้ต้องสงสัยก็คือน้องมายครับเป็นสาวประเภทสองอายุยี่สิบเก้าปี
ที่คบหากับผู้ตายนะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันมาเกือบเจ็ดปี
ซึ่งหายตัวไปหลังจากที่เกิดเหตุนะครับคุณผู้ชมครับ
ทางด้านนายรุ่งศักดิ์อำเท้าครับอายุห้าสิบสามปีเป็นพ่อของผู้เสียชีวิต
ก็เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตนเองรู้สึกช็อกทำอะไรไม่ถูก
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำลูกชายถึงขนาดนี้
ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยติดตามตัวคนก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วที่สุดและไม่ขออโหสิกรรมให้
ส่วนตัวเคยเห็นน้องมายสองครั้งไม่รู้มาก่อนว่าน้องเป็นสาวประเภทสอง
ล่าสุดนะครับวันนี้ครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
ร้อยตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
ท่านเป็นกับการอยู่ที่สพเมืองขอนแก่นนะฮะ
ท่านก็กล่าวอย่างนี้บอกว่าได้เรียกประชุมชุดสืบสวนนะครับ
เพื่อเร่งติดตามตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้
ทั้งการแกะรอยนะฮะจากกล้องวงจรปิด
การเดินเท้าหาเบาะแสของผู้ต้องสงสัย
ในทางคดีนั้นมีความคืบหน้าไปมากแล้วนะครับ
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดเชิงลึกได้
เนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องสงสัยนั้นจะไหวตัวแล้วก็หลบหนีไปได้

แต่ในนี้เขียนว่าร้อยตำรวจเอกไม่น่า จะใช่นะอืม

แต่ว่าพอดีในในในในในในสคริปต์ที่มาเป็นอย่างนี้นะขออภัยด้วยถ้าอ่านตำแหน่งผิดนะครับท่านครับ

ภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดใกล้เคียงนะครับก็
พบว่ามีสี่จุดครับมีภาพบุคคลคล้ายกับผู้ต้องสงสัย
สะพายกระเป๋าเป้นะฮะถือถุงสีดำนะครับ
ซึ่งอาจจะเป็นผ้าที่เปื้อนเลือดแล้วก็นำไปทิ้งขยะ
ก่อนเดินที่หลบหนีไปเนี่ยนะฮะนอกจากนี้เนี่ยยังได้มีการตรวจสอบ
ธนาคารกรุงเทพเขตจตุจักรนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
ก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าอาจจะหลบหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
แต่ทั้งนี้ครับทางเจ้าที่ตำรวจเองก็ยังไม่ปักใจ

ขณะที่นางสาวนัทธริกาอำเท้าครับเป็นน้องสาวของผู้ตายก็เปิดเผยนะครับว่า
หากผู้ก่อเหตุถูกตำรวจจับแล้วจะมาขอขมาศพพี่ชายตนนั้น
ครอบครัวไม่ให้มานะครับ
เพราะสิ่งที่ทำนั้นมันโหดร้ายเกินไป
ก่อนหน้านี้เองเนี่ยตนเข้าไปเรียนในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นได้เช่าห้องพักอยู่ที่เดียวกับพี่ชายแต่ว่าอยู่คนละห้องกันนะฮะคือ
เป็นหอเช่าหอพักเดียวกันก่อนเกิดเหตุไม่นานนะฮะก็เคยคุยกับพี่ชายพี่ชายเนี่ยระบายความอัดอั้นตันใจบอกว่าอยากจะเลิกกับแฟนคนนี้มากเลย เพราะช่วงหลังๆเนี่ยทะเลาะกันบ่อย อืม
ส่วนตัวคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องหึงหวง
จนสุดท้ายก็น่าจะเกิดเหตุทะเลาะกันนะครับ
ก่อนหน้านี้มีการบอกน้องสาวด้วยว่าเลิกกันแล้วแต่ยังอยู่ที่เดียวกัน

สุดท้ายน้องสาวถึงได้มารู้ว่าพี่ชายนั้นถูกฆ่าตาย
ดูสิเป็นสาวประเภทสองด้วย
เนี่ยนะครับเป็นขอโทษนะฮะเมื่อสักครู่นี้เป็น
พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
ท่านเป็นกับการอยู่ที่สพเมืองขอนแก่นนะฮะ
แต่ในนี้เขียนมาเป็นร้อยตำรวจเอกผมขออภัยด้วยนะครับ

เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณรู้เรื่องนี้ไหม
ก็อย่างอย่างตามเสนอข่าวเลยเพราะตอนนี้ยังตามจับกลุ่มตัว
คือ ตอนนี้ตอนนี้เขาเขาคาดการณ์ว่าเป็นน้องมายแล้วใช่ไหมคะน้องมายไม่ได้

เพราะว่ามันมีจุดบ่งชี้หลายอย่าง

ว่าตัวของผู้หญิงสาวเพศสองคนนี้ หายตัวไป อ่า
แล้วก่อนหน้านี้ฝ่ายชายเองเนี่ยได้มีการมาบอกกับทางน้องสาวตัวเอง

เพราะว่ารู้สึกแบบไปด้วยกันไม่ได้

ไม่เคยรู้มาก่อนว่าลูกชายตัวเองเนี่ยคบกับสาวประเภทสอง เห็นบอกว่าคุณแม่ของน้องมาย
โอกาสได้คุยกับน้องมายซึ่งน้องมายก็บอกคุณแม่เขาอยู่บอกว่าทะเลาะกันกับทางฝ่ายชาย คุณพ่อเจอสองครั้ง แล้วในที่สุดผู้ชายตายว่ะ ใช่ผู้ชายเนี่ยเนี่ยก็น่าจะทะเลาะกัน
นะครับนี่ดูสิ
อย่างนี้ครับอันนี้เป็นภาพจำลองนะฮะ
เขาคิดว่าต้องใช้คำว่าทางไทยรัฐ

ก็มีเบาะแสนะฮะเบาะแสของน้องมายเนี่ย
อย่างที่เราบอกสาวประเภทสองขอนแก่นคน สวย ค่ะ
เขาบอกว่าสวยแล้วล่ะนะครับผู้ต้องหา

ผู้ต้องสงสัยฆ่าแฟนนุ่มเนี่ยนะฮะ
อย่างที่พี่หนุ่มบอกแทงทะลุสองแผล
น่าจะแทงตอนหลับด้วย เออหน้าฝ่ายชายเนี่ยน่าจะหลับอยู่ เหรอ

ก็เหมือนกับไปสังหารคือโดยการแทง
อย่างที่บอกว่าล่าสุดเนี่ยมากด เอ ที เอ็ม แถวไหนรู้ไหมคุณหนุ่ม เขาบอกจตุจักร โอ้ นั่นแหละมันจะเจอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ไม่ไม่ไม่ทราบครับ อ๋อเมื่อกี้บอก โอ้มาอยู่ตรงนี้เลย อืมคือน่าจะที่กดจตุจักรเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะขึ้นรถ แถวนั้นเนี่ยออกนอก ถูกไหม เพราะอยู่จตุจักรอะก็เลยน่าจะออกจากพื้นที่ไปแล้ว มากรุงเทพ อืม
อายุก็เพิ่ง๒๙คบหากันมาอยู่ด้วยกันมาเกือบ๗ปี๗ปี
ก็บอกอย่างที่บอกว่าหายตัวไปหลังจากที่เกิดเหตุญาติอย่างที่พี่หนุ่มบอกมันก็
ว่าเนื่องจากกระเทยคนนี้หายไปปุ๊บก็เลยคิดว่านี่แหละเป็นคนที่ต้องสงสัยที่สุด
ถูกต้องไหมล่ะ ยังติดต่อไม่ได้อยู่ตอนเนี้ยนะฮะ ติดต่อไม่ได้ไงตอนนี้
แล้วก็ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าผู้สื่อข่าว ก็บอกเลยว่าเฮ้ยมันก็ต้องดูว่า จะเป็นยังไงต่อไป
แล้วก็น้องสาวเขาก็ไม่ให้อภัยเนี่ยแหละช่วงหลังก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยก็มีการทะเลาะกันบ่อยขึ้น อืม
แล้วก็เหรอฆ่ากันเลยเหรอวะฆ่ากันเรื่องอะไรวะ
ก็อาจจะเป็นกรณีที่แบบฝ่ายชายอยากจะเลิกตีตัวออกห่างก็ได้ก็เป็นไปได้
ฝ่ายผู้หญิงหรือสาวเพศสองเนี่ยก็อาจจะแบบไม่อยากเลิกแล้วก็เลยสังหาร
หรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันอะไรอย่างนี้นะฮะ
ไม่เขาบอกว่าแทงเข้าไปเนี่ยมันไปตัดคั่วหัวใจพอดี
ก็คือเหมือนเวลาปกติคนเสียชีวิตใช่ไหมคะเขาก็จะมีการแบบเอาสำลีอุดไว้เพื่อไม่ให้แบบ
น้ำข้างในอะไรอย่างเงี้ยมันออกมาแต่อันนี้งงอะ ไม่ที่เขาอุดก็คือเพราะว่าไปฉีดฟอร์มาลีน
เขาก็เลยอุด แต่อันเนี้ยอันเนี้ยคือเขาทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วเขาก็ทำความสะอาดร่างกายใหม่ดูแบบ
ไม่เหมือนแบบไม่มีคราบเลือดไม่มีอะไรอยู่ที่ชุดเหมือนเปลี่ยนชุดด้วยอะ อันนี้คือทำแบบนั้น โหดเนาะ
คือเขาบอกเหมือนกับพยายามเหมือนกับ ไม่เขาบอกอะไรนะเหมือนกับพยายามแบบว่ารักษาบาดแผลอะไรอย่างเงี้ย อำพลางเหรอ
แล้วเขาไปมีความรู้อย่างนั้นได้ยังไงวะ นั่นไง ไม่หรือว่าทำเสร็จแล้วเราก็รู้สึกผิดหรือเปล่าแบบว่าพอเขาเสียแล้วก็รู้สึกแบบอยาก
ทำให้เขาดีอย่างนี้หรือเปล่าเขาก็รักกันอยู่อะ ไม่รู้เลย
แต่รักกันก็ไม่น่าทำไหม เป็นเรื่องที่แปลกพอสมควรเรื่องนี้
แต่อย่างที่บอกเมย์บอกว่าเฮ้ยเขาก็จัดการกับศพใหม่ได้ได้เรียบร้อยพอสมควรเลย
มีการโพสต์คลิปตำรวจกำลังไล่ล่าคนร้ายที่ขับรถกระบะหลบหนีด้วยความทุลักทุเล
คุณไปดูเอาเองแล้วกันนะฮะปาดซ้ายทีขวาที ซึ่งงานเนี้ยคนค้ายาสวมวิญญาณแบบว่าโอ้โหฟาด โอ้โห
Furious เลยคุณดูคุณดูคุณดู Fast and Furious เลยจริง นะฮะ ถูก ซึ่งหนีตำรวจนะฮะๆล้อเป็นไฟเลยนะ
จนล้อหน้ายางแตกอะคุณ ล้อหน้ายางแตกไม่พอขับรถต่อไปเรื่อย
แบบโอ้โหไฟออก ไฟมันออกตามล้ออย่างนี้เลย

ในที่สุดถามว่ารอดไหม

ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้แจ้งถึงรายละเอียดของคดีนี้ว่า
ตำรวจได้เบาะแสให้จับกลุ่มผู้ทำความผิดเนี่ย

โดยวางแผนดักตรวจค้น
แต่ผู้ต้องสงสัยเนี่ยพยายามแล้วนะ
พยายามจะขับรถเนี่ยหนีออกไปตามคลิปที่โพสต์ออกมา
ดูล้อสิหายไปครึ่ง
คุณดูมันบดมาขนาดนี้เลยอะ
สำหรับผู้ต้องหานะมีสองคนนะฮะ
ชื่อคุณกันตินันคำประกอบ
วัยสามสิบเจ็ดปีแล้วก็โกศิลป์ เพชรโสม
วัยยี่สิบเอ็ดปียาบ้า สามพันสองร้อยห้าสิบ เมตร
ยังไม่พอฮะยาไอซ์สี่สิบเอ็ด

เจอในรถเลย นี่ อืม นี่ไง นะ
โอ้โหแบบเป็นคลิปที่คนแชร์กันเยอะมากจริงเนาะ

กลัวไฟจะลุกขึ้นมาไงพี่

ที่จริงเรานึกว่าวันนี้ก่อนเข้ารายการเรานายกจะประกาศอะไรซะหน่อย
แต่ปรากฏว่าวันนี้นายกไม่ได้แบบประกาศแต่เราไปที่รู้
พี่หนุ่มครับแฟนในทวิตเตอร์ว่าช่วยอ่านหน่อยค่ะ
วันนี้วันนี้มีบอกรักไหมมีช่วงบอกรัก

ระหว่างนี้เราเล่าไปก่อนนะ
พี่หนุ่มช่วยตามหาคนให้หน่อยค่ะ

คุณรถเมย์สวยทุกครั้งที่ได้ชมรักนะครับ

ช่วงบอกรักผ่านสื่อ

วันนี้ตอนแรกเราจะคิดว่าจะได้ถึงเที่ยงคืนเนาะจะ
ตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นเที่ยงคืนแล้วไปตีสี่
แต่จริงแล้วปรากฏว่าหลังจากที่วันนี้นะครับ

ที่การสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ก็แถลงถึงมติที่ประชุมสบคโดยมีมติผ่อนปลน
ปรับลดเวลาเคอร์ฟิลล์ลงหนึ่งชั่วโมงค่ะ

ก็จะปรับลดลงมาเป็นห้าทุ่มถึงตีสาม
แล้วก็ปรับเวลาปิดห้างสรรพสินค้าด้วยนะคะ

รวมถึงการผ่อนปลนในระยะที่๓
ซึ่งกลุ่มกิจการแล้วก็กิจกรรมที่มีความเสี่ยง
นี่ก็จะเริ่มวันที่๑มิถุนายน

เลยคือศูนย์การแสดงสินค้า
แล้วก็ศูนย์ประชุมหรือว่าสถานที่จัดนิทัศกาล
จำกัดเข้าพื้นที่ไม่เกิน สองหมื่น ตารางเมตร
แล้วก็จะเปิดได้ถึงสามทุ่มนะคะ
สนามพระเครื่องศูนย์พระเครื่อง
ตอนนี้ก็เรียกว่างดการจัดกิจการที่มีคนมาชุมนุมหนาแน่น
ร้านเสริมสวยสามารถทำสีผมได้แล้ว

ร้านเสริมความงามพี่มีใจเย็น

ให้เจ้าหน้าที่มาประกอบอาหารและเครื่องดื่มให้กับผู้ปกครองมารับเท่านั้น

คลินิกเสริมความงามและสถานที่ศักดิ์หรือว่าเจาะ หูตาย
แต่ว่าเว้นบริเวณใบหน้า

หน้าแต่โบท็อกน่าจะได้อยู่นะ

เว้นบริเวณใบหน้าอาจจะเป็นอาจจะเป็นการนวดตัว

จะไปแทงโบท็อกยังไง มันได้สิก็ปิดไว้อย่างนี้แล้วก็ปิด
อาจจะแค่หน้าผากอะไรอย่างนี้ไหมพี่อะไรอย่างนี้ ไงวะ
สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ
มีสปานวดแผนไทย
นวดฝ่าเท้าได้ไม่เกินสองชั่วโมง
แต่มีข้อยกเว้นคืองดการอบตัวอบสมุนไพร
อบไอน้ำนวดใบหน้ายังไม่ได้เหมือนกันนะคะ
และอาบอบนวดยังไม่ได้ค่ะ
ให้อบได้แต่ว่าอันนี้ห้าม
สถานที่ออกกำลังกายฟิตเนส
มีเข้าไปได้แล้วแต่ว่าจำกัดเวลาการใช้
จำกัดผู้เข้าเล่นแบบรวมกลุ่มนะคะ
งดอบตัวเหมือนเดิมอบไอน้ำแบบรวม
อันนี้ยังไม่ให้ แปด สนามกีฬาเพื่อฝึกซ้อม
ตอนนี้ก็จะมีฟุตบอลฟุตซอลบาสเก็ตบอล

งดการแข่งขันเอ๊ะแล้วเล่นฟุตบอล

คือเอาง่ายเขาเรียกว่างดการแข่งขัน
มีผู้ร่วมกิจกรรมไม่เกินสิบคนปกติ

ก็ไม่ได้อยู่ดีถ้างั้นก็ต้องตัดเล่นให้เหลือแบบไม่เกินสิบคน

สนามกีฬาเพื่อฝึกซ้อมแต่ว่าไม่ได้แข่งจริง

ก็อาจจะฝั่งละห้าคน ได้แค่นั้น เออ ก็ไม่ได้ อืม
ฟุตบอลเจ็ดคนฝั่งเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ก็ไม่ได้อยู่ดีเกิน

ก็คือเอาง่ายให้ซ้อมแต่หมายถึงว่าให้ซ้อมแต่ไม่ให้แข่งขัน

ค่ะสถานที่เล่นโบลิ่ง
สเก็ตโลเลอร์เบสให้เฉพาะการออกกำลังกายหรือการฝึกซ้อมเท่านั้นเหมือนกัน

ถ้าสมมุติถ้าเกิดเราไปเล่นโบลิ่งหรือเราก็บอกเอาออกกำลังกายค่ะก็ได้

แต่โบลิ่งก็อาจจะเพราะปกติเวลาเล่นอาจจะคนเดียวเล่นไปเลย
ใช่เขาจำกัดคนคือเขามีไอ้ไทยชนะเช็คอินเช็คเอาท์ไง

ค่ะสถาบันลีลาสหรือว่าสอลีลาสอันนี้ได้อยู่นะคะ
กิจกรรมทางน้ำอย่างเช่นเจ็ดสกีบานาน่าโบ๊ท
งดการแข่งขันและจำกัดผู้เล่นอีกเหมือนเดิม
โรงภาพยนตร์ค่ะอันนี้หลายคนถามมาก
แล้วนางเก่งมากนะคุณแม่นางรู้ได้ไงว่าเขาจะเปิดนางทำนางไปถ่าย ทำหนังรอแล้ว
แล้วก็ยิงทีเซอร์ตัวใหม่ด้วยนะมีเวลาไปถ่ายแล้วคุณแม่

คืออย่างนี้เขามีการจำกัดคน
ก็มีแบบโรงภาพยนตร์โรงละครอย่างนี้จำกัดคนเข้าไปได้คือไม่เกินสองร้อยคน
อย่างพวกโรงมหรสบเปิดได้เฉพาะลิเกอันนี้ลิเกได้แล้ว
ลำตัดการแสดงพื้นบ้านงดแสดงดนตรีกับคอนเสิร์ตยังไม่ได้นะคะ

ทีนี้โรงภาพยนตร์เนี่ยปกตินั่งเป็นเขาบอกว่านั่งเป็นคู่ได้ด้วย

ใช่ ไม่มีอย่างนี้คุณแม่คือว่าที่ที่เขาจัดก็คือเว้นที่แหละ
ก็จะมี เป็นที่นั่งคู่แล้วก็เว้นแล้วก็เป็นที่นั่งเดียว บางเขาเอาโต๊ะออกใช่ไหม
เพราะเมื่อวานนี้เขาบอกว่าโรงหนังเนี่ยไม่น่าจะได้เปิดถูกต้องไหมล่ะ
แต่ปรากฏวันนี้เขาประชุมกันออกมาโอเคล่ะ

มันก็จะมีเป็นคู่แล้วก็ห่างแล้วก็เว้นแล้วเป็นเดี่ยว ซึ่งห่างนี่คือไม่ใช่ว่า
เอาแค่ป้ายแปะนั้นเห็นต้องเอาโต๊ะเก้าอี้ออกเลย
ที่เขาบอกมาคือเขาเอาเขาถอดโต๊ะเขาบอกเขาถอดเก้าอี้ออกไปเลย
ซึ่งจริงถามพี่หนุ่มถามว่าจะมีคนไปไหม
ในอีกบางมุมคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งฉันอาจจะมีโอกาสได้ไปดูหนัง

บางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากไปตอนนี้ก็ได้นะ

คนที่เขาอยู่คอนโดอยู่อพาร์ทเมนต์อะไรอย่างนี้
เขาต้องการหาความผ่อนคลายที่แบบเยอะที่สุด
โรงหนังเป็นอะไรที่เข้าดูได้ถูกสุดถูกต้องไหม

ใช่อีกหนึ่งอย่างค่ะที่เขาจะมีการผ่อนปน
ก็คือสวนสัตว์หรือว่าสถานที่จัดแสดงสัตว์นะคะ
แต่อันนี้ก็คือจะมีการจำกัดจำนวนผู้ที่เข้าไปอยู่ดีคือ
จะไปรวมกลุ่มกันมากๆก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งขณะเดียวกันวันนี้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่าสบคก็แถลงถึงสถานการณ์การระบาดในประเทศไทย อืม
ก็พบว่ามีผู้ป่วยยืนยันเพิ่ม สิบเอ็ด รายค่ะวันนี้
ยอดผู้ป่วยสะสม สามพันเจ็ดสิบหก ราย
กลับบ้านได้ สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ราย
แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
ซึ่งยอดผู้เสียชีวิตถึงวันนี้คือ ห้าสิบเจ็ด รายค่ะ
สำหรับผู้ที่ติดเชื้อเพิ่ม สิบเอ็ด รายนั้น
ต้องบอกว่าเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากประเทศคูเวท
แล้วก็เข้าสเต็ปควารันทีนถูกต้องอยู่ที่กรุงเทพสองราย
แล้วก็ที่สมุทรประการเก้ารายซึ่งทุกรายไม่มีอาการนะพี่
อย่างที่ เราบอกว่า ประเทศที่เสี่ยงสุดตอนนี้คือบาซิลไม่มีอาการ
ที่มีผู้ป่วยแล้วก็ผู้เสียชีวิตสูงกว่าอเมริกาอีกนะฮะ
บาซิลตอนนี้เป็นครั้งแรกตัวจริง
คืออย่างแสดงว่าถ้าไม่แสดงอาการคือไงคุณแม่
เพราะว่าอันนี้เขาเข้าอยู่ในช่วงสเตจควารันทีนเขาอาจจะมีการเช็คแหละคิดว่า
นี่เราจะถึงหกล้านกันแล้วเนี่ยห้าล้านเก้าแล้วอะ
เสียชีวิตทั้งโลกนะสามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยจากห้าล้านเก้าเนี่ย
รักษาหายนะฮะสองล้านห้าแสน
ก็คือแบบมากกว่าแสดงว่า
แล้วลอกสองเห็นคุณหมอเห็นคน
วันนี้คุณหมอออกมาวันนี้มีคนแชร์กันเต็มเลยพี่
ใช่บอกว่าระลอกสองเนี่ยมาแน่

ก็คือต้องให้ระวังกันให้ดีอะไรอย่างนี้
ซึ่งคำถามอีกที่เขาบอกว่าอ้าว
เด็กจะได้เรียนหนังสือกันเมื่อไหร่
ตามที่สวบคเคยประกาศไปตั้งแต่ต้นเนี่ยว่า

จะเปิดเรียนกันวันที่หนึ่งกรกฎาคม
ถ้ามีความพร้อมอาจจะขยับมาให้เร็วขึ้น

แล้วก็กลับมาเสนอเช่นแบบว่าโรงเรียนเนี่ย
ในเมืองเริ่มเวลาไหมอะไรอย่างนี้
จำนวนต่อแบบว่าจำนวนต่อชั้น

ต้อง ขนาดนั้นแล้ว ทำไมลูกสาวผมจะไปเรียนแล้วเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ย

ใช่ต้องให้รัฐมนตรีศึกษาเนี่ย

โรงเรียนนานาชาติทั้งหลายจะเปิดหนึ่งมิถุนายนนี้
โอเคละมันเป็นข่าวออกไปทุกที่

เฮ้ยยังไม่ใช่นะ

เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้อง
ตอนแรกเราบอกว่าเด็กมันหายเองได้

มันจะอยู่กับคนที่มีไขมันเยอะก็คือ

ไอ้โควิดเนี่ยเจริญเติบโตเพราะมันเป็นโปรตีน

เด็กสามารถแพร่เชื้อให้ผู้ใหญ่ได้
ก็คือส่วนใหญ่เด็กเป็นเด็กอาจจะไม่แสดงอาการ
แต่กลับไปบ้านผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านแล้วก็ติดไง
เด็กสองสามวันบทที่เด็กจะป่วย

วันที่สี่ปุ๊บเขาบอกจากสถิตินะ

คุณปลอดภัยคุณคุณไว้ใจได้เลย
เพราะว่าโควิดมันอาจจะติดจริง

วันนี้เด็กเพราะมันเกิดขึ้นที่ไหน

แม้กระทั่งฝรั่งเศสลองเปิดเรียนหนังสือปุ๊บ
ปรากฏกลับไปแพร่เชื้อให้ผู้ปกครอง

ใต้นี่แหละไม่ต้องไปไกลหรอกเกาหลีใต้เนี่ยเปิด

เขาก็ยังไม่อยากให้ไปในความรู้สึกของคนเป็นผู้ปกครอง

ไม่เป็นไรรอให้มันมีอะไรแบบที่มันดีขึ้นเพราะเขากลัว

ทุกอย่างจะต้องรอรัฐมนตรีคือกว่าที่เราจะรู้ผลกันจริงเนี่ย
ก็ต้องรอให้สวบครัฐมนตรีไปหารือ

แต่วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วเนาะอีกไม่กี่วันเองวันที่หนึ่งแล้ว

พบมีประชุมคอรมออีกทีก็คือวันอังคาร
อ้าวถ้างั้นก็เกินวันที่หนึ่งมิถุนาแล้วนะพี่

เวลามีการพูดอะไรกันออกไปแบบนี้ส่วนใหญ่โรงเรียนต่าง
หรือว่าแบบไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเขาก็ต้องเตรียมตัวอยู่ดี
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องดู
แต่ว่าเท่าที่ผมทราบมาเหมือนกับเขาไปเรียน

ก็ไปเรียนสมมุติสมมุติมีเด็กสิบคนสมมุตินะ อืม
เขาก็จะแบ่งเรียนไปเรียนห้าคน
อีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่งอีกห้าคนอีกวันหนึ่งอีกห้าคนอย่างเงี้ย

ใช่ ตอนนี้วิธีกระจาย
ของรัฐโรงเรียนไทยก็จะต้องทำเหมือนกันหนึ่ง

ก็ตกประมาณสี่สิบ สามสิบ สี่สิบถึงห้าสิบ
คนถูกต้องไหมฮะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบคน
เพราะฉะนั้นโรงเรียนจะจัดคิวยากแล้ว
แต่ถ้าสมมุติเด็กทั่วไปโรงเรียนทั่วไปมันจะยากแล้ว

ยังยืนยันว่าเด็กนักเรียนไทยเนี่ย
เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะฮะหนึ่งกรก

รัฐมนตรีไปหาข้อหาลือหาข้อสรุปก่อนว่า
ความปลอดภัยความมั่นใจมันจะเป็นยังไง

รัฐมนตรีไม่ได้มีสิทธิ์อนุญาตตัดสินใจเองนะฮะ
รัฐมนตรีจะต้องประชุมเสร็จปุ๊บ

ก็จะดูอีกทีว่าเปิดได้หรือเปล่า

เพราะสิบเอ็ดคนมันไม่ได้มีการแพร่ระบาดในประเทศเลย

โดนกักตัวหมดเลยปรากฏเรารู้ก่อน

ต้องคีนสี่สิบนาทีถึงรับแขกคนต่อไปได้ถูกไหมครับ

ออกมาว่าคนต่อไปก่อนจะเข้าต่อจากพี่ได้เนี่ย

เขาต้องคงคลีนทำทุกอย่างอะไรอย่างนี้

เราประกาศแล้วแต่หมายถึงรอคอรมอเสนอสอบคออีกทีนึง
แต่หนึ่งกรกฎาคมถ้ามันดีขึ้น
ผ่อนปลนระยะที่สี่ได้ปุ๊บมันดีขึ้น

เรื่องแปลกของเราช่วงหน้าไม่เรื่องแปลกของเราช่วงหน้าค่ะ
มีลุงชาวอ่างทองมีนมสี่เต้า

ผมเคยเห็นคนมีนมตรงนี้สองอันแล้วก็มีนมอันนี้

น้ำหวานก่อนที่เธอจะตาย

จริงคือทำงานแบบทั้งวันเลยไม่ได้ทานข้าว

เวลาค่าห้องรักษาเดี๋ยวนี้มันแพง

ไรเดี๋ยวกินน้ำหวานปุ๊บเดี๋ยว ฟื้นตัวแล้วเมื่อก่อน

พี่หนุ่มพี่หนุ่มจะเล่าว่าใครมีนมสี่เต้า

ทำไมแสดงว่าเป็นแบบเคยมีข่าวมาแล้วป่ะคะ?

ซันนี่ยูโฟก็มีสี่เต้าเธอ เหรอ

อันนั้นไม่รู้ไม่ใช่แล้วมั้ง
ไปที่โคกสว่างฮะอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรีเนี่ย
ที่เขามีร่ำลือกันว่าได้ยินเสียงคล้ายเด็กร้อง
อยู่บริเวณป่าข้างทางในหมู่บ้านไงที่เราเคยเล่าไง
ห้าวันห้าคืนคุณ พอตรวจสอบปุ๊บ
ปรากฏว่าไม่พบต้นเสียงฮะ
สิ่งที่เจอคือเศษซากสารพระภูมิเจ้าที่เนี่ย

พระพุทธรูปรูปปั้นอื่นที่ชาวบ้านเนี่ยนำมาทิ้งเอาไว้
จนสร้างความหวาดกลัวกับชาวบ้านที่เดินสัญจรไปมาเนี่ยนะฮะ
ผ่านบริเวณดังกล่าวยามค่ำคืนเป็นอย่างมาก
ล่าสุดชาวบ้านโคกสว่างและพื้นที่ข้างเคียงเนี่ย
ได้มีการทำพิธีย้ายสารต้นโพที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีคุณ
ที่อยู่บริเวณ อาจารย์เริงไหมอาจารย์เริงไหม

นี่ไงอาจารย์เริง เห็นไหมล่ะ หมอเริง
หมอเริงนะฮะเขาบอกว่าเพื่อเอาไปไว้ที่ยังที่เหมาะสมนี่แหละ
ก็ใช้รถเออแบ็คโฮเนี่ยขุดเคลื่อนย้ายเศษซากสารเก่านี่ดู
คือเขาบอกว่าคนเดินไปได้ยินเสียงเด็กร้อง
อยู่นี่อยู่นี่นะร้องไห้อะไรอย่างนี้
ใช่แล้วคนก็ไปโดนเดินหาดูกันอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏไม่เจอ แล้วก็ไปเจอเนี่ยแหละเป็นแบบศาลเป็นต้นโพ เออ
แล้วด้านหมอเริงอย่างที่คุณบอกเพื่อนหนุ่มเนี่ยนะ
หมอผีชื่อดังในหมู่บ้านเปิดเผยว่าต้นโพต้นนี้
มีเทพเทวดาสิงสถิตอยู่คุณประกอบกับการไฟฟ้า
ได้ทำการสร้างโครงเหล็กเสาส่งไฟฟ้าแรงสูง

จึงทำให้สายไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยพาดผ่านต้นโพ
ซึ่งตนเคยทักเอาไว้แล้วถ้าใครย้ายต้นโพต้นนี้
ใครไม่มีการทำพิธีบวงสวงอย่างถูกต้องเนี่ย

ยิ่งทำให้คนงานแล้วก็ช่างก่อสร้างเสาไฟฟ้า
เนี่ยเขาก็ต่างคนต่างกลัวเนอะเขาก็มาทำ
จึงต้องนำเครื่องเส้นไหว้เนี่ยมาทำพิธีบวงสวงขอย้ายต้นโพออกจากพื้นที่หลังจากเสร็จพิ
ทำไมเป็นเลขอะไร ห้าหกศูนย์ มันเด็ดกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม นั่นไง ธูปเสี่ยงทาย ทำไมฮะ
มันไปตรงกับเลขน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์คุณ

หนึ่งห้าอยู่ จริงเหรอคุณแม่

เธอหน้าตบปากนะนะฮะ
ซึ่งเชื่อว่าเจ้าที่สิงสถิตอยู่ตรงต้นโพแห่งนี้ให้โชคให้รับ
เออก็บอกเป็นกุมารทองกัญชัยกัญชัยแล้วเธอเคยได้อะไรจากไอ้ไข่บ้างไหม
โอ้บอกไม่ได้มันเป็นเรื่องส่วนบุคคล
หลังจากคุณแม่พูดวันนั้นศุกร์นี้เลยนะคะเทปไอ้ไข่ออกเลย

มูไนท์รีรันเลยเพราะไอ้ไข่ดังมากเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา

นางหนักกว่าเธอตอนแรกฉันได้มาปุ๊บฉันเอามาเลี่ยมทองใช่ไหม
นางบอกนางยังไม่เลี่ยมนางต้องขอให้ได้ก่อน

เธอเปิดของนางของฉันเห็นเธอไปมีเพชรอยู่อะ

ลองเปิดดูสินางห้อยอะ อืม
เลี่ยมทองคุณผู้ชมขออนุญาตกินน้ำเขียวในรายการหน่อยนะ

เดี๋ยวเกิดนั่งอยู่ไปเป็นลมอะไรกันไปตอนนี้เนาะ

ได้เหรอ ก็อยากทำอะไรก็ได้สิทำไมไม่ได้
ก็ข่าวใส่ไข่มันเหมือนกับคุณผู้ชมกับผมก็คุยกันอยู่ที่บ้าน

ผมนั่งอยู่กับคุณผมก็กินน้ำได้
ผมจะเป็นลมเนี่ย ตอนเนี้ย

ผมผมห้อยทอง นี่ดูใส่

อันที่ไปด้วยกันอันแรกเลย นั่นแหละ ไม้ที่ขุนพันธ์ใช่ไหม ที่ศาลหลักเมืองนะครับ อันนี้เป็นไม้ตะเคียน
ที่ขุนพันธ์เนี่ยเอามา
ทำสารหลักเมืองที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็จะเหลือเศษของไม้ตะเคียน
อันนี้ก็เลยได้มีการเอาไปถวายวัดเจดีแล้วเจ้าอาวาส
ติเนี่ยนะฮะกับทางคณะกรรมการ
เขาก็ทำเป็นเหมือนแบบแกะสลักขึ้นมาเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยไม่กี่ตัวนะฮะ

ผู้ชายหมดแล้วเขาให้มาสององค์คุณก็บ้านะคุณให้ผู้ชายไปสององค์ เธอจะนึกดูว่าฉันมี
ฉันฉันถือว่าฉันเป็นคนที่มีเหรียญไอ้ไข่เยอะที่สุดเลยนะ

พี่โจ๊กขายดิบขายดีขายเสื้อดีนะ ขายได้วันละสามหมื่นสี่ มัน ก็กะละแม ก็กะละแมแต่ คุณนี่มันบ้า อ๋อโอ้ยตาย แล้ว ก็พี่เมย์ไปขอนี่
การะแมจุดเยอะไปสิบสามล้านนัดเธอจุดไหมล่ะ

ได้เท่าไหร่นะ ว้าย ร้อยสามสิบล้าน จริง ๆ เขาบอกแองจี้เล่าบอกว่าครั้ง แรก พี่แม่ขอไปสิบ อุ้ย แต่นางได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เธอถามนางแล้ว
ไม่ได้ถามแต่เขาพูดกัน ตอนแรก ช่วงโควิดพี่แม่บอกว่าเนี่ยเนาะหงอไข่ช่วยพี่ด้วยนะ เธอเล่าให้ฉันฟัง
โควิดไม่มีใครซื้อของพี่เลยถ้ามีอิทธิฤทธิมีจริงมีปฏิหารเนี่ย
ภายหนึ่งอาทิตย์ขอได้สักสิบล้านได้ไหมอาทิตย์เดียวนะขอดูปฏิหารหน่อยได้
อะเป็นไงต่อล่ะอะต่อแล้วกัน จากหลัก สิบก็เป็นหลักร้อยแล้วกันเอองั้นพี่ขอเป็นหลักร้อยแล้วกันนะนางได้ จริงๆ
นางได้เป็นบ้านนางได้สิบสามล้านหรือ แล้วตอนนี้นางก็จะขอมากกว่าหลักร้อยอีก
ก็คือก็คืออาจจะสักเกินตรงนั้นถ้าพี่แมวว่าถ้าเกิดได้ครั้งนี้มหรสพใหญ่เลยจ้ะจัดเลยที่ที่วัดเจดีย์
ว่าง่ายนิดเดียวกะละแมย้ายไปอยู่วัดเจดีย์เลย ถ้าได้อย่างนั้นก็ย้ายไปอยู่วัดเจดีย์เลยไปอยู่กับไอ้ไข่เลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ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
เออก็ไปอยู่ที่นั่นเลยแล้วก็ไลค์นั่งขายไก่ไปอยู่ทั้งนั้นไก่ไปน้องต้องเงียนพี่แมว่าเขาไลค์ขายของอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่แล้วไง
ยังมีสามแซ่บที่เขายังต้องทำงานอยู่ ไม่ต้องแล้วอุ้ยรวยเป็นพันล้าน
ขนาดนั้นก็ไปอยู่ตรงนั้นเลย เออ นางได้เยอะอย่างนั้นเลยเหรอ ต้องลองดูเนาะ

บอกเลยหนูว่าพี่แม่พี่หนุ่มก็ได้เยอะขอเลยได้บ่อยพี่ก็เชื่อ
พี่หนุ่มก็ได้พี่แมว่าก็บอกว่าพี่หนุ่มก็ได้พี่หนุ่มก็ได้พี่ก็เชื่อเฉพาะพี่หนุ่มแหละ
ไม่รู้ตอนที่ตอนเมื่อก่อนเธอทำช่องแปดเธอน่ะปากโป้งอะเธอเคยเอา

ทิ้งไปไหนวะ คุณเป็นบ้าไงผมให้

เป็นเจ้าแม่ทำปลูกเสกซะเองงั้น

คนให้ฉันนางเป็นคนตอนแรกเออนางเป็น

ไข่คืออะไรอย่างเงี้ย นางเอามาให้

ไปดูลุงสีเต้าดีกว่า แต่ก็

พี่กะเทยที่ขอไปขายดิบขายดี

เออไม่ให้เลยจะซื้อเหรียญยังไม่
แต่เราก็ถือว่าจะซื้อพระซื้อบูชา

ก็นี่ไง ไม่มีตอนเนี้ย
แค่แหวนเวิร์นอะไรแบบที่อยู่ที่วัดก็ไม่

นะไม่ต้องไอ้ไข่หรอกอะไรก็ได้

ฮะ ไม่ได้สิ ขอที่คอได้ไหม อยากได้ คอพี่
พี่มดก็มีที่คอพี่มดอยู่อันหนึ่ง ฉันก็

ไม่ใช่ไม่ใช่ จริงอยู่ใน

จะใช่อย่างนั้นมีที่แพงกว่ามี

มาเลยเนอะไม่ได้มีราคา ไม่

ได้แบบนี้บ้าง ทำไมผมไม่ได้
อีกอันนึง เขาให้หนุ่มอีก
อันหนึ่งแล้วเขาหยิบมาให้ฉัน

หนุ่มนะมองหางตาต้องได้บ้างไง ไม่
ใช่คือนางได้มาผมบอก
อยากได้แบบนี้บ้างเออเขาบอกว่าหมด

ไม่มี ไม่มีสุดท้ายปราก

มีคนนึงเขามีลองขอเขาดิ

ขอเขาเขาให้
ปรากฏก็นั่งรถไปเอากับเขามา

เหรอก็คุณใจซามไงมันก็เลยไม่ได้ ไม่หรอกเป็นเพราะอะไร

แต่คนที่บูชาเขาบอกว่าถ้าเกิดอย่างน้องไข่เนี่ยไปอยู่กับใครเนี่ย

เพราะถ้าเกิดไปอยู่กับองค์ใหญ่น้องไป

ที่เป็นรูปอะเป็นลูกหายไปเลย

คุณต้องเกรงใจกศธชเขาบ้างนะคุณมาพูดอย่างนี้
เอาแต่จริตกินน้ำหวานแล้วก็อ่านข่าวเร็ว พี่หนุ่ม

แองจิ้มขอทำงานกับหนุ่มมาจะสิบปีแล้วขอหนุ่ม

คืนทองนางไปด้วยเอ้า

ลุงชาวอ่างทองวัยหกสิบสามปีนะครับมีนมสี่เต้า

สังคมโซเชียลนะครับแห่แชร์โพสต์ของผู้ใช้ เฟซบุ๊ค ชื่อว่าธวัฒน์ทองโอภาส
ที่ถ่ายภาพชายมีนมถึงสี่เต้านะครับมากกว่าคนปกติทั่วไป
ซึ่งเนี่ยฮะเห็นไหมเนี่ยดูดิหนึ่งสองข้างบนเนี่ยนับเป็นเป็นเป็นเหมือนกับปีกผีเสื้อเลยเห็นไหมล่ะ
ซึ่งทางผู้โพสต์เนี่ยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อบตตลาดใหม่นะฮะลงไปช่วยเหลือ
หลังบ้านของชายคนดังกล่าวนั้นถูกลมพายุพัดจนกระทั่งบ้านนั้นเสียหายนะครับเมื่อหลายวันก่อน
ด้านนายสมศักดิ์เผือกดีครับอายุหกสิบสามปีเป็นชายที่อยู่ในภาพ
เปิดเผยว่าตนเองเนี่ยมีนมทั้งหมดสี่เต้านะครับแล้วก็มีมาตั้งแต่เกิดด้วย
ซึ่งก็ไม่คิดอะไรนะตอนเด็กนะฮะก็ถูกล้อว่าเป็นควายบ้างเรียกไอ้ควายบ้าง
พอโตขึ้นมารู้สึกเฉยแล้วเพราะนมที่มีเนี่ยมากกว่าคนอื่นเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพหรือว่าดำรงชีวิตตัวเอง

ทั้งนี้นะครับเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยตนเองได้เข้าไปทำงานในกรุงเทพ
ลูกพี่ที่อยู่ด้วยเนี่ยก็เห็นนะฮะก็บอกว่าแปลก
จนกระทั่งรายการโทรทัศน์เชิญไปออกทีวีด้วยนะ
ส่วนตัวเองเนี่ยไม่คิดว่าเป็นปมด้อยอะไรเลยนะครับ
แต่คิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ตนนั้นแคล้วคลาดจากอันตรายใดๆทั้งสิ้น

นะก็ มี แต่ของคน ที่พี่รู้คือไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ของ
ของอีกคนนึงเขาจะมีตรงนี้ด้วยมีตรงมีตรงรักแร้
ข้างตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้
มันขึ้นมาเป็นแบบ ไม่ใช่เป็นเป็นเป็นนมเลย
เป็นนมเลยเป็นนมอีกเต้าเลยเป็นผู้หญิงด้วย

มีน้องคนหนึ่งตอบในทวิตเตอร์ถูกด้วย
เหมือนกับเขาเคยพูดหรือเขารู้จากไหนก็ไม่รู้
นี่ไงมีคนถาม บอกบอกชื่อได้ไหมคะ ว่าใครอะเหรอคะ
อีกเรื่องหนึ่งคนไปแห่ล้วงหายกันใหญ่เลยค่ะ

มีกลุ่มชาวบ้านแห่นำดอกไม้ทูบเทียน
มากราบไหว้เจ้าพ่อลูกอ่อนหรือว่าเจ้าพ่อยมทัศน์
ที่บริเวณข้างซุ้มประตูทางเข้าวัดแม่นาเรือ
ในพื้นที่หมู่สิบอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ
หลังจากทราบข่าวว่ามีหลายคนถูกลอตเตอรี่ในงวดที่ผ่านมา

วิธีนะคะการขอโชคจากเจ้าพ่อโยมทัศน์นั้น
ชาวบ้านเขาที่มีจิตศรัทธาก็จะนำพวงมาลัยดอกไม้ทูบเทียน
รวมทั้งขนมมาเส้นไหว้ขอพร
ซึ่งการขอโชคลาภจะต้องเอามือล้วงเข้าไปในหาย
ที่ตั้งอยู่บนแท่นหน้ารูปปั้นเจ้าพ่อยมทัศน์นี่แหละค่ะ
จากนั้นเนี่ยหยิบก้อนหินสีขาวในหายออกมา
โดยก้อนหินแต่ละก้อนนั้นจะมีตัวเลขอยู่
แล้วก็ไม่มีตัวเลขเขียนกำกับเอาไว้นะคะ
เขาบอกว่าทาง อ่าลองลองดูล้วงล้วงออกมา
อ๋อมันจะมีเลขเหรอเจ็ดเจ็ดเจ็ด

ไม่แล้วถ้าเกิดมันมีงงูเห่าอยู่ข้าง ล้วงไปนี่ทำ ดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

คือคือจริงจะบอกว่าในหายมันมีทั้งแบบที่มีตัวเลขกับไม่มีตัวเลข
ก็คือเขาก็จะมีทั้งสองแบบก็คือสุดแท้แต่ว่าดวงของแต่ละคน
ไม่แล้วถ้าเกิดว่าสิบคนไปไปล้วงขึ้นมาแล้วแต่ละคนได้แต่ละเบอร์ไปเนี่ยทำยังไง

ก็มันจะออกมันบอกได้แค่เบอร์สองเบอร์เท่านั้นแหละ
ใช่นี่ไงเขาบอกว่าสำหรับงวดนี้เนี่ย
ล้วงได้ก้อนหินที่มีตัวเลขเขียนกำกับไว้หลายคน
ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด มากมายทีเดียวค่ะ

ก็ดวงใครดวงมันบางคนดวงนี้อาจจะคิดไม่ออกว่าจะซื้อเลขไหนดี

มีคนก็ส่งทวิตเตอร์เข้ามาอีกแล้ว

เนี่ยนะฮะบอกว่าตามหาคนหายชื่อนายเว้นวัก
นายหายไปไหนคิดถึงนะจากพีช

ไม่ประเด็นคือเธอก็ว่างอ่านเนอะ

คุณโจ๊กคะเอาเหรียญไอ้ไข่มาคืนคุณมดดำด้วยค่ะ
สังเกตได้ว่านางรู้สึกเสียดายจริง
เสียดายเพราะพี่มดดำพูดหลายครั้งแล้ว พูด หลายวันไม่ ไม่ไม่

เมื่อวานมีคนส่งเข้ามาในทวิตเตอร์ถามคุณแองจี้เป็นรุกใช่ไหม

เอาเป็นลุกก็คือลุกอย่างนี้ไง ทำไมมัน เป็นลุก
ผิดตรงไหนล่ะ ฮะ เออ ถูกค่ะ ลุกลี้ลุกลนคุณแม่ คุณแม่เนี่ย

ลูกหมูประหลาดลูกหมูประหลาด
นะคุณเหนื่อยมากเรื่องวัวเรื่องควายเรื่องหมูกูอ่านอีกแล้ว
พี่หลานล้วงหายเมื่อกี้นี่ไง
ผู้สื่อข่าวนะฮะได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่าพบหมูออกลูกประหลาด
มีงวงคล้ายช้าง
เออเหมือน จริงนะ นะฮะที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอวังหินเนี่ยฮะ
เอาบ้านเลขที่เนาะบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดหมู่ที่ห้าครับ

ก็พบนายทองภูลสมานเนี่ยอายุหกสิบปีเจ้าของบ้านเนี่ย
พร้อมชาวบ้านจำนวนหนึ่งเนี่ยกำลังยืนมุงดู

บางคนบอกเฮ้ยลักษณะมีความคล้ายพระพิคเนธบ้างล่ะ
จึงนำดอกไม้ถูกเทียนมากราบไหว้ไม่เว้นแม้แต่นักเสี่ยงโชค
ก็ตามส่องหาเลขเด็ดแบบไม่ขาดสายกันเลย
นายทองภูลเขาบอกว่าตนเองเนี่ยเลี้ยงหมูแม่พันธุ์จำนวนสามตัว
แล้วแม่พันธุ์ตัวนี้ได้ออกลูกจำนวนทั้งหมดเก้าตัวว่ะ
แล้วถูกแม่นอนทับตายจำนวนสองตัว
ตัวหนึ่งปกติเดี๋ยวก่อนนะ
เลี้ยงหมูแม่พันธุ์จำนวนสามตัว
แล้วแม่พันธุ์ตัวนี้ออกลูกเก้าตัว
ถูกแม่นอนทับตายจำนวนสองตัว
ตัวหนึ่งปกติอีกตัวหนึ่งลักษณะแปลกประหลาดดังกล่าว

เพราะเกิดมาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
ต่อมาชาวบ้านเขารู้เขาก็เลยพากันแห่มา
เบื้องต้นตนได้นำลูกหมูไปถวายพระที่วัดป่าดง

นะ ช่วงหน้าสิตังเธอ เอาอีกแล้วเหรอ
แม่สีตางขอเคลียร์เลยทีเดียว

ปาก เอาไปคุณแม่สีตัง เอาละฮะสิตังต้องยอมรับนะฮะ

ยุคของนางอุ้ยดังเดินสายออกรายการแบบสู้ตายมากเลยอะ
จริงเพิ่งจะมีโอกาสนางบอกอุ้ยเนี่ยนางเพิ่งเจอกับไออภิสดา กับคนดังตำนานส้มหยุดอย่างสี ตังเนี่ยนี่นี่นี่นี่ เออ นะฮะทั้งสองก็มาอัดอัดคลิปฝากคิดดูว่าดาราใครเจอสีตังต้องอัดคลิปกับสีตังอะ ไม่ใช่สีตังไปขอถ่ายรูปกับดารานะ ดาค่ะ แล้ว เอออืม สวยแม่แม่สีตังสวย อะ ต้อง อาจสิตอนนี้ เออดารามาขอถ่ายด้วยราทุกค
จะดังยังไงเจอสีตังต้องถ่ายคลิปกับสีตังอะแปลกไม่แปลกล่ะ

นางบอกว่ามีคนชอบทักว่านางเนี่ยหน้าไอ ไออภิษฎาเป็นญาติพี่น้องกันหรือเปล่า

จึงวอนชาวเน็ตเนี่ยช่วยเปรียบเทียบกันสักนิดหนึ่งตัดสินหน่อยนางบอกช่วยหน่อย

ว่ากฎหนึ่งเลือกสีตังเหมือนไอ้อภิษดา
กดสองไม่เห็นจะเหมือนเลยคุณจะกดอะไร
งานนี้แฟนคลับนี่ อู้ กด เออ หรือกด สาม อภิสดาหน้าเหมือนนาง

ถามนะ คะว่าเราเป็น นี่

ก็กดหนึ่งถ้าเลือกแม่
กดสองถ้าเลือกคุณไอ

ไม่ฉันถามพบบอกว่านางตัดต่อเพิ่ม

ไม่หรอกแต่เดี๋ยวนี้นางอะซอฟต์นะ
เมื่อก่อนนางดูแรงกว่านี้นะพี่สีตางอะ

ก็เมื่อก่อนตอนที่เราสัมภาษณ์นางก็ดูมั่นอะ

เออเออเออเออ

เขาบอกที่รักพาไปกินข้าวฉลองเรียนจบปโทนะจ๊ะ
ทุกวันจริงสำหรับคู่นี้นะคะ
น้องณเดชน์กับน้องยายาก็ก่อนหน้านี้
เห็นภาพทั้งคู่ควงกันไปซื้อต้นไม้ที่สวนจตุจักร
แล้วก็ล่าสุดคุณณเดชน์ก็มีการโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว

ที่รักพาไปกินข้าวฉลองกัน

ซึ่งทั้งคู่ก็เฉลิมฉลองด้วยการโยน

แล้วก็เป็นคอนเซ็ปต์ของร้านเรียกว่า
เป็นการปลดปล่อยความเครียดนี่เลย
หลังจากการแบบว่าทุ่มเทเรียนของณเดชน์นั่นเองนะคะ
เขาทำเป็นมุมแมลง นะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็ชาวเน็ตพร้อมใจกัน

อะไรนะ หอน หอนเรื่องอะไร
สำหรับคุณกันกับคุณมารีเบอร์เนอร์โดยภาพของภาพคู่ของทั้งคนเนี่ย
ที่ถูกซ่อนไปนะฮะจากไอจีของมารีตอนนี้กลับออกมาแล้ว
เกี่ยวกับประเด็นนี้ชาวเน็ตก็พร้อมใจกันมีปฏิกิริยาแล้วก็มีคอมเมนต์ว่า
รับช่างหอนจ้าราคากันเองสำหรับคนที่ออกตัวแรงเป็นต้น
แหมคำว่าหอนกลับมาคิดฮิตเลยนะ โอ้โห
เขาว่าดีกันไงคนที่ไปด่าเขาเยอะก็หอนสิแม่
ก็ผู้นำหอนก็นู่นไงนั่งอยู่ฝั่งนู้นไง โอ้ยบ้าฉันไม่เกี่ยว
วันนั้นพี่มดไม่ได้มา ไม่ไม่หมายความว่า ความหอน
ทั่วไป ทั่วไปน่ะคือคุณน่ะ เอาแล้วม้าล่ะเธอ อุ้ย
ก็ผมก็บอกไปแล้วไงคุณพี่ม้าแล้วก็แองจี้เนี่ย คุณไม่รู้
พวกคุณเนี่ยตอนนี้คุณเดินไปเซเว่นก็ไม่ให้เข้านะ ทำไมอะ
คุณต้องไปนั่งอยู่ในรถ หนุ่ม หนุ่มกล้าพูดเนี้ย
สติสัมปัชญะดีป่ะฮะสันดอนเนี่ยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว
ฮะสันดอนมันดีแล้วเหรอไงฮะ เห็นไหมฉันพูดด่าไม่ทันจะจบเบรกหนึ่ง
จบออกตอนเท่าไหร่กูยืดขาไปเกือบยี่สิบนาทีเมื่อกี้เนี่ย
นี่แต่เขาบอกว่าเบรกหน้าพี่หนุ่มพร้อมเคลียร์
ไม่เคลียร์ครับไม่ได้มีอะไรต้องเคลียร์แองจี้เขียนเอง แองจี้เขียนเองเอามาดูเอามาดู นี่ เอามานี่ เอามานี่ เขาเขียนมา เบรก หน้าพี่หนุ่ม พร้อมเคลียร์
ไปนี่ดูนะคุณผู้ชม ผมไม่ได้มีเรื่องอะไรเลย พี่หนุ่มมีเรื่องอะไรอะ
นี่นางก็ เขียนเองนะพร้อมเคลียร์ผมไม่ได้นี่ นี่นางเขียนเองอย่างนี้ นี่นางเขียนอย่างนี้ เคลียร์ อะ
เอาพี่หนุ่มถ้ามีข่าวเราต้องเคลียร์ไหนเราก็เคลียร์ให้คน

ไม่มีจริงเหรอฮะ เออ อะเบรกสักครู่จะกลับมาฮะ
เกิดอะไรขึ้นกับคุณหนุ่มกัญชัยอะพี่?
เหรอ แฮชแท็กเจ็บเจ็บลูกแต่ก็หลอกด่าวันนี้คือดีเนี่ยอย่าไปสนใจนะ
วันนี้คืนนี้ก็เอารูปกูอยู่ใต้ต้นโพพุทธคยายังไม่เว้นเอามาด่า
โอ๊ยอย่าไปเอาอะไรกับนางน้ำตาลนางตกวันนี้คืนที่ฉันแม่
ทำอะไรไปเอารูปพี่มาลงแล้วเขียนว่าไงแคปชั่น

อย่างน้อยก็อย่าแว้งกัดเขา
แคปชั่นว่าเรื่องนี้มีอยู่จริง
แฮชแท็กความเป็นเหตุสังเกตได้
ความเฮียเป็นเหตุสังเกตได้

มันก็แค่บอกว่าเรื่องนี้มันมีอยู่จริง

คิดไม่ออกบอกไม่ถูกตื่นมาเย็นตื่นมาหงุดหงิดก็กด
พอพี่หนุ่มลงไปอย่างนี้ร้อนตัวนะโทรหาพี่หนุ่มเลยนะ

นักแสดงอารมณ์ขันท่านหนึ่งที่โทรหาพี่หนุ่มครั้งนั้น
มองหน้ากันเองงงสิ อันนั้นมันเป็นเรื่อง
ใช่แล้วเขาบอกว่าสิ่งที่พี่หนุ่มแบบเปลี่ยนพูดออกไปเนี่ยหมายถึงเขาหรือเปล่า
บางคนก็จะรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่าไง

ไม่ใช่ไม่หรอกอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของผม

จริงจริงก็ต้องห้ามสอมากเลย

ข่าวอเล็กนี่ฮือฮากันมาก
เล็กธีรเดชนะฮะคนชมนั่งชมแล้วก็บอกว่าต้นไม้สวยมาก
ต้นไม้นี่ลองดูอุ้ยตายเห็นไหมล่ะ
ต้นไม้สวยมากนะ

พี่มดอย่าทำอ้าปากค้างหวอขนาดนั้นไม่ได้อ้าปากหวอมากพี่
ไม่มันอุ้ยตายแองจี้คือของจริงเหรอ

เขาเป็นยานอวกาศหรือเปล่าดูเป็นลำลำหลายลำนะแม่ เออ

เออเนอะ ใช่จริงเหรอแม่สะดุ้งเลยนะ

เอาไปคุณมิวนิถาเขาอัพเลเวลความเป็นแม่บ้านค่ะ

เรียกว่าเรเวลแม่ศรีเรือนของคุณมิวนิถานั้นก็แบบขยับพัฒนาขึ้นมากขึ้นเรื่อย
หลังจากครึ่งแต่งงานกับคุณเช้นไป
คะนี่ อ๋อแข่งกันปอกทุเรียน

ผมอยากเอาทุเรียนลูกนี้ ตบหน้ามดดำ
ห้องนี้เนี่ยก็จะอบอวลไปด้วยกลิ่นทุเรียน อุปกรณ์เสริมก็คือเบตาดีน

หนูก็เลยจะต้องปอกทุเรียนตอนนี้สอนได้ไหมคะว่ามันจะต้องทำยังไงก่อนดี

ตรงหัวมันมันก็จะเห็นข้างในเป็นกลีบๆ

หน้าที่ความเป็นแม่บ้านสุดฤทธิ์เลยนะเนี่ย ปอกทุเรียนด้วยเนี่ย เออ พี่มาช่วยก่อน
แม่อันเนี้ยช็อตนี้มา โอ้โห ถ้า

โอ้โหตัดเนื้อทุเรียนทิ้งไปด้วย เออ
แต่จริงถ้าคนไม่เคยปอกทุเรียนมันยากอยู่นะ
มันก็คงต้องมีแบบวิธีการอะไรอย่างนี้จริง

เราไปกันก่อนฮะกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์ครับ
สวัสดีครับ